มาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ ดูเรื่องนี้ก่อน วินาทีประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ กับพลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางมาเหยียบมาตุภูมิ เหยียบแผ่นดินแม่แล้วเมื่อ วาน บรรยากาศช่วงนั้นเป็นยังไง เราเอามาให้คุณผู้ชมดูนาทีประวัติศาสตร์ก่อนเลยค่ะ อืม ครับครับ
และนี่ นี่คือก้าวแรก พลายศักดิ์สุรินทร์เหยียบผืนแผ่นดินไทยเป็นก้าวแรกนะคะสิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที หลังจาก ไปอยู่ที่ศรีลังกายาวนานถึง ยี่สิบหก ปีนะคะ ตอนนี้เขาได้กลับ มาถึงบ้าน เกิดเหยียบแผ่นดินไทย เป็น ที่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ให้ควานขึ้นไปเตรียม บังคับ นะคะ ที่เป็นวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นนาทีประวัติศาสตร์เลยนะคะ ขาหลังด้านขวาก้าวมาเหยียบแผ่นดินไทยก่อนเลยนะฮะ

หรือว่ามัทุราชาวัย สามสิบ ปีนะคะ ช้างพลายงาเพศผู้ ช้างทูตสันทวไมตรีที่เดินทางมาจากศรีลังกา
เดินทาง หก ชั่วโมง ถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่ช่วงบ่ายสองโมงสามนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ ใช่ครับ
แล้วตลอดการเดินทางเนี่ยพลายศักดิ์สุรินทร์อยู่ในกรงเนี้ยกรงเหล็กตลอดเวลานะคะ
แล้วก็มีการยื่นงวงออกมาดูดน้ำอย่างหิวกระหายเลยไม่ใช่แค่นั้นเขาก็ต้องฉีดน้ำใส่เป็นการบรรเทาความร้อนอีกด้วย
แล้วก็เคลื่อนย้ายมายังสถานที่แรกรับสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์นะคะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของศูนย์วิจัยและเฝ้าระวังโรคสามสิบวันของ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง แล้วฝนก็ตกโปรยปลายลงมาค่ะ
คือเขามีการประเมินเบื้องต้นนะว่าพลายศักดิ์สุรินเนี่ยคลายเครียดแล้วก็อารมณ์ดี
เพราะว่าพอเจอกับความเย็นก็ลดความเครียดได้
เขาใช้รถเครนนะคะเป็นเครนขนาดใหญ่เลยนะคุณผู้ชม
ยกกรงเหล็กลงมาสู่พื้นใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคณะสัตวแพทย์แล้วก็ควานช้างต้องเข้าไปประเมินความพร้อมด้วย
แล้วก็พาพลายศักดิ์สุรินออกมาจากกรงลักษณะเหมือนกับถอยออกมาแบบนี้ค่ะ
ถอยหลังออกมานะใช้เวลาอยู่ห้านาทีพลายศักดิ์สุรินเนี่ยเหยียบแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรก
คุณคิดดูสิไปอยู่ศรีลังกา ยี่สิบสอง ปีนะ นี่ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจค่ะ
ที่เห็นพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านเกิดนะ คุณผู้ชมฮะถ้าสังเกตดีๆนะฮะจะเห็นขาด้านหน้าฝั่งซ้ายนะ
ลักษณะของงาอุ้มบาดนะฮะขาเขาเดินกระเพกนะฮะ
ใช่ข้างหลังนะคุณถ้าเกิดขาข้างหลังมันจะเขียวย่นหน่อยเป็นฝี
เพราะว่าโดนโซ่ตรวนพันธนาการแล้วลักษณะเขาดูผอมลงไปนะคะ
ทีนี้ควานช้างเนี่ยก็พาพลายศักดิ์สุรินเนี่ยเข้าคอก ซึ่งก็เป็นพื้นที่แบบกว้างขวางอะค่ะ
มีต้นไม้ใหญ่แบบนี้ล้อมรอบอยู่นะคะเอาย่าเอาผลไม้มาให้พายศักดิ์สุรินกิน
แล้วพายศักดิ์สุรินเนี่ยก็ใช้งวงนะหยิบมาใส่ปากทันทีคือหิวแหละ
เดินทางมาไกลเราเดินทางขึ้นเครื่องเรายังเหนื่อยเลย
แล้วช้างเดินทางต้องหกชั่วโมงจะไม่เหนื่อยได้ยังไงนะคะ
แล้วความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นอยากรู้ความเคลื่อนไหวของพลายศักดิ์สุรินทร์
ก็มีการโพสต์คลิปอัปเดตพลายศักดิ์สุรินชูงวง
นี่คลิปนี้เลยกำลังกินอาหาร

ใช่ได้ยินเสียงร้องได้ยินเสียงแฟนนี่นี่

ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ตื่นเต้นมากนะคะ
สถาบันโฆษบาลเขาก็ประกาศว่างดเยี่ยมพลายศักดิ์สุรินอย่างน้อยในสามสิบวัน
ให้พลายศักดิ์สุรินได้พักผ่อนก่อนได้ฟื้นฟูสภาพร่างกาย
แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม
อีกอย่างหนึ่งเขาต้องปรับเรื่องภาษาด้วยนะคุณ
ควานช้างคนไทยภาษาไทยเพราะว่าตอนที่ไปอยู่ศรีลังกา

ทีนี้ค่ะถ้าเกิดใครที่บอกว่าอยากดูอยากเยี่ยมจังเลยทำยังไง
มีกล้องวงจรปิดนะสามารถที่จะดูได้
ที่อาคารกรยานิวัฒนาการุณสถาบันโฆษบาล
ดูได้ทางไลฟ์ของเพจสถาบันโฆษบาลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่คือตอนนี้ทางเพจของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง
เขาแจ้งมานะครับว่าถ้าจะดูการไลฟ์ให้เห็นพลายศักดิ์สุรินเนี่ย

แล้ววันนี้เขามีการนัดหมายกันว่าบ่ายสองโมงวันนี้
มีข่าวมาแจ้ง เอฟ ซี ของพลายศักดิ์สุรินทร์ทุกท่าน
วันนี้สามารถติดตามไลฟ์ได้ในเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา

เพราะว่าตอนนี้อยากให้พลายศักดิ์สุรินได้ฟื้นตัวก่อนได้พักก่อนนะครับ
จึงไม่เปิดให้ประชาชนเข้าไปเยี่ยมเขา
ดูได้จากทางเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางเท่านั้นนะครับ

ถ้ามีข่าวดีว่าพลายศักดิ์สุรินสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับบ้านเราได้แล้ว
หลังจากกลับแผ่นดินบ้านเกิดมานะฮะ
ก็อาจจะให้ประชาชนสามารถเข้าไปเยี่ยม
เข้าไปชมความงดงามของพลายศักดิ์สุรินได้นะครับ
แต่ว่าเรื่องของการรักษาตัวก็ต้องรอดูด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีท็อปท่านก็บอกเองว่า
อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่หลักเดือนแต่เป็นปี แน่นอน นะ ใช่ครับ ค่ะ